ต้องยอมรับว่าหลังจากที่อยู่เพจเฟซบุ๊ก
มีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับก็หลังจากที่เคลื่อนไหวไม่นานเนี่ย
เพจนี้ถูกปิดไปก่อนแล้วมีเปิดแฟนเพจขึ้นมาแทน
แล้วก็ยังโพสต์อย่างต่อเนื่องนั่นแหละนะครับก่อนที่ทางทนายตั้ม
ที่ได้มีการโพสต์ให้รายละเอียดเอาไว้ก่อนหน้านี้บอกว่า
คนที่โพสต์คนที่ใช้ต่างนานาเนี่ยเหมือนกับเขาได้
เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขามีการส่งต่อไปอีกนะส่งให้กับบังแจ๊กนู่นน่ะนะ ซึ่งบังแจ๊กนี่อยู่ต่างประเทศ
ในเรื่องกรณีคดีคุณแตงโมเนี่ยก็จะออกมาเคลื่อนไหวอยู่

คนนี้ล่าสุดที่เป็นกรณีดังหน่อย
ก็โพสต์บอกว่าได้ผ้ามาแล้วผ้าลายลูกไม้ของคุณตังโม
แล้วจะให้สสเต้เอาไปตรวจสอบอะไรประมาณอย่างนั้น
ถามบังแจ๊ก อี กรอบนึงพูด ลอยๆแล้วมันไม่ได้

แต่เมื่อวานที่คุยกับคุณแม่คุณตังโมเนี่ยคุณแม่บอก

นี่นะฮะวันนี้เราก็เลยถามบังแจ๊กนะ

ไปเอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาหรือว่าได้รหัส
แจ๊กยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ใช่คนโพสต์ภาพโพสต์คลิปต่างผ่านเพจของคุณแตงโมเลย
แล้วก็ไม่จริงด้วยที่มีข้อมูลมาอ้าง
ในวันที่คุณตังโมตกเรือเนี่ยไปเผยแพร่
ไม่เคยรู้อะไรล่วงหน้าเลย
ว่าจะมีภาพคุณแตงโมกับคนบนเรือเนี่ยมาว่อนโซเชียลในขณะนี้
คนที่ทำอยู่เขาอาจจะปรากฏตัวเร็วๆนี้แหละ ใครจะไปรู้

ว่ามันจะมีการเผยแพร่ภาพบนเรือในวันที่เกิดเหตุ
ไม่อะ ผมไม่ใช่หมอผีอะ

เราก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
หรือว่าอะไรเกี่ยวกับการเผยแพร่ภาพหรือว่าเรื่องราวเหล่านี้ใช่ไหมคะ
มีหลายช่องติดต่อเข้ามาจะสัมภาษณ์เรื่องนี้ผมก็งงอยู่ว่าทำไมอยู่ดีๆมาถามผมว่ามาโยนที่ผมมาเลย
ประเด็นต่างที่มันเกิดขึ้นในคดีคุณตังโมก่อนวันชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ
ผู้ชมครับ คือมี คนเขาบอกว่ามีแหล่งข่าวเขาอ้างว่าเหมือนกับตอนหลังเนี่ยคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
เชื่อว่าคดีที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเนี่ยเป็นการฆาตกรรม
แล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปเรื่อยเนี่ยทางคดีเนี่ยน่าจะไม่ดีแน่
ก็เลยติดต่อถึงขั้นบอกขอเบอร์โทรคุณอัจฉริยะแล้วโทรไปหา
มีการส่งต่อข้อมูลต่อให้บังแจ๊กเพื่อจะให้บังแจ๊กเนี่ยเปิดเผยข้อมูล
แบบที่เราเห็นแล้วก็เนี่ยเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้แต่คุณแม่ก็ปฏิเสธ
บอกไม่เคยติดต่อคุณอัจฉริยะเลยแต่ยอมรับว่าเคยคุยกับบังแจ๊ก
แจ๊กก็บอกไม่เคยมีเลยรหัสหรือว่ามือถงมือถืออะไรของคุณแตงโม
ทีนี้เรื่องการได้คุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยเราก็ถามบางแจ๊กว่าจริงไม่จริงยังไง
แจ๊กยอมรับว่าเป็นคนติดต่อไปหาคุณแม่คุณแตงโมก่อน
ช่องทางที่ติดต่อเนี่ยคือคุยกันทางแชทไลน์ แล้วก็โทรไลน์คุยกันนะ
แล้วคุยกันบ่อยด้วย คือสัปดาห์หนึ่งคุยกันสี่ห้าครั้ง
แล้วที่โทรไปหาหรือว่าไลน์ไปหาคุณแม่คุณตังโมจนปัจจุบันเนี่ย
แจ๊กเขาอ้างว่าคุยกันจนแบบสนิทสนมกันเลยเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทกันไปเลย
ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทกับคุณแม่คุณตังโมไปแล้ว
แจ๊กบอกว่าไม่ขอเปิดเผยว่าใครเป็นคนกลางที่ช่วยประสานหรือว่าหาเบอร์ให้
จนสามารถติดต่อพูดคุยกับคุณแม่คุณแตงโมได้อย่างสนิทสนม
ประเด็นที่บังแจ๊กติดต่อพูดคุยกับคุณแม่คุณแตงโม
แจ๊กบอกว่าส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องคดีคุณแตงโมนี่แหละ
คุยกันเรื่องแนวทางการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณตังโม
แต่ยืนยันว่าตัวเขาไม่เคยได้รับภาพไม่เคยได้รับคลิป
หรือว่าไม่เคยส่งข้อมูลหลักฐานต่างจากคุณแม่คุณแตงโม
ไปให้ใครหรือเอาไปโพสต์เอาไปทำอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ไม่ได้ถามคุณแม่คุณแตงโมด้วยว่าเอามือถือคุณแตงโม
หรือภาพหรือคลิปต่างเนี่ยส่งไปให้ใครบ้าง
เนื่องจากบังแจ๊กบอกว่าคุณแม่คุณตังโมเวลาทำอะไร
คุณแม่ก็ตัดสินใจเองไม่เคยปรึกษาใครอยู่แล้ว

วันหนึ่งคุยเป็นชั่วโมงอะเพิ่งวางสายจากคุณแม่เสร็จ
เมื่อกี้ที่น้องโทรมาเนี่ยคุยกับคุณแม่อยู่
คุยทางไลน์กับคุณแม่แตงโมคุณแม่พนิดา All right.
ติดต่อเขาได้ยังไงมีคอนแท็กคุณแม่ได้ยังไงหรือว่าใครเป็นตัวกลางในการประสานให้คุยกัน
ระหว่างบังแจ๊กกับแม่แตงโม